ได้คำตอบไปแล้วอย่างชัดเจน ชัดเจนแล้วนะฮะเพราะว่าซีกของว่าที่พรรคร่วม
รัฐบาลแปดพรรค สามร้อยสิบสอง เสียงนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับ
หลังจากที่อึมครึมคลุมเคลือกันมาเนี่ยโอ้โห ร่วมเดือนนะ
คือใช้คำว่าลุ้นจนหยดสุดท้ายได้ไหมคะ สุดท้ายวันนี้เขาบอกจะชัดเจน
แล้วก็ชัดเจนแล้วนะครับช่วงประมาณสิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีเนี่ยนะฮะ
นี่ครับพักก้าวไกลและพักเพื่อไทย แถลงข่าวร่วมกัน
นี่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐคุณหมอชนน่านศรีแก้ว ค่ะ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ อืม
เนื้อหาใจความหลักเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
หลังจากมีกระแสข่าวเรื่องชื่อของคุณวันมูฮัมหมัดนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาติมาตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะ คุณพิธาเป็นคนแถลงนะครับ
โดยบอกว่าขออ่านข้อตกลงร่วมระหว่างพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรและรองประธานสภาผู้แทนรัษฎร ให้สื่อมวลชนฟังก็แล้วกัน
ทั้งหมดมันมีอยู่สี่ข้อ แต่เนื้อหาใจความหลักเนี่ยมันมีอยู่สองข้อคุณอรัชพร ค่ะ ค่ะ
ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของชื่อนะฮะที่จะสนับสนุนให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
ชื่อแคนดิเดต แน่นอนฮะ คือชื่อของนายวันมูฮัมหมัดนอมธา หัวหน้าพรรคประชาชาติ ค่ะ
ทั้งแปดพรรคนี้ เดี๋ยวจะเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
ในการประชุมสภาพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงครึ่งนะ ส่วนรองประธานสภาสองคนเนี่ยคนที่หนึ่งจะเป็นของ พรรคก้าวไกล
ส่วนรองประธานสภาคนที่สองเป็นของพรรคเพื่อไทยนะฮะ ขณะเดียวกันข้อตกลงนี้นะครับ
ในข้อตกลงร่วมที่ออกเป็นแถลงการด้วยนะครับ ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนรัษฎรในครั้งนี้ จะเป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
โดยจะเสนอ และสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างสุดความสามารถ

เสนอชื่อ ชนที่เคารพเพื่อนๆสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ
สำหรับวันนี้เป็นการแถลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทย
ในเรื่องการหา ข้อตกลงร่วมกันในการโหวตประธานสภาในวันพรุ่งนี้
ก่อนจะลงถึง ร่างแถลงในวันนี้นะครับก็ต้องอธิบายให้พี่น้อง
สื่อมวลชนถึงกระบวนการนะครับที่ทั้ง สองพรรคนะครับได้มีกระบวนการในการหาข้อยุตินะครับเกี่ยวกับเรื่องประธานสภามา
นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ พูดคุยกับ แคนดิเดตประธานสภา
แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้ส่งให้ทางเลขาชัยธวัฒน์นะครับ ได้มีโอกาสไปพูดคุยนะครับกับแคนดิเดตประธานสภามานะครับ
จนกระทั่งถึงข้อยุติที่จะเป็นข้อแถลงในวันนี้นะครับ ขออนุญาตอ่านแถลงการให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เรื่องข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย
เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ตามที่พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม
พรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคพลังสังคมใหม่
ได้ประชุมหารือร่วมกันกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยมอบหมายให้พักก้าวไกลและพักเพื่อไทยไปเจรจาตกลงร่วมกันนั้น
บัดนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้

เสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจากพรรคก้าวไกล
เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
และสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจากพรรคเพื่อไทย
เป็นรองประธานสภาคนที่สอง
โดยพักประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย
พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่
พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้

บุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
พร้อมผลักดันวาระที่ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้า
ให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพ
และเป็นของประชาชน

ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภาผู้แทนรัศดรในครั้งนี้
เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพ
ระหว่าง แปด พักในการจัดตั้งรัฐบาล
เสนอและสนับสนุนกับผม
นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี
อย่างสุดความสามารถ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

ยืนยันร่วมให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญ

ซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้
กฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก
และร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคง

ในราชอาณาจักร พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันเพื่อจะตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการ เลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่
พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก

นี่นะฮะการแถลงของก้าวไกลและเพื่อไทยนะครับ

ส่วนทางเพื่อไทยนะฮะ

แล้วก็เป็นคณะเจรจาเรื่องประธานสภาเนี่ย

คุณภูมิธรรมบอกได้หารือกับอาจารย์วันนอร์
ว่าอยากให้คนกลางที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
แล้วก็ทั้งก้าวไกลเพื่อไทย

เชื่อว่าจะสามารถทำให้

ดีขึ้นเป็นเอกภาพมากขึ้น

เป็นข้อตกลงร่วมนะคุณอรัชพร

เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพัก

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี

นี่ฮะคือต้องเสนอและสนับสนุน
ให้คุณพิทาเป็นนายกอย่างสุดความสามารถด้วย

แล้วคุณพิธามั่นใจเสียงสวตอนนี้ขนาดไหน
อืม อ่า

เอาอย่างนี้ตำแหน่งประธานสภาไม่ใช่ของก้าวไกลแล้ว ค่ะ

ทีนี้ เขาคาดหวังที่นายก

ถ้าก้าวไกลไม่ได้นั่งประธานสภาปุ๊บ

ถ้ารอบแรกไม่ผ่านได้รอบสองรอบสามไหม
หรือว่าจะเปลี่ยนคนไปเลยเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับประธานสภาด้วย

และสนับสนุนให้คุณพิทาเป็นนายกอย่างสุดความสามารถ

แต่นักข่าวถามคุณพิธาว่า
เสียงสวที่จะหนุนให้เป็นนายกเนี่ย

เชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภา
จะโหวตเลือกนายกโดยยึดหลักการ

แต่เขาไปรวมเสียงได้มากกว่าสองสามเสียง

เพราะฉะนั้นคุณพิธาเชื่อว่าครั้งนี้ส
ก็ต้องโหวตอย่างนั้น ตามหลักการที่เขาเคยลั่นวาจากันเอาไว้
เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าสวโหวตโดยยึดตามหลักการเดิม
ยังเชื่อว่าเสียงจะถึงอยู่สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ค่ะ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะ ได้มีแผนสองแผนสามไว้บ้างไหมเนี่ย
คุณพิทายืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าฉากทัศน์ของเขามีฉากทัศน์เดียว
เขาเชื่อว่าจะโหวตนายกผ่าน แต่ถ้าถามว่ามีวางแผนไว้ไหมก็มี
แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดถึงตรงนั้น และยังเชื่อใจในพรรคร่วมรัฐบาล
รวมทั้งเชื่อใจในพักเพื่อไทยด้วย ในการจะอยู่ร่วมกันจับมือกัน
เดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้หน่อยก็แล้วกัน ก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างอันที่หนึ่งก็คือไม่ได้ต่างจากที่ได้ทำมานะครับก็มีการเดินหน้าพูดคุยอธิบายนะครับซึ่งในตอนแรกอาจจะมีกำแพงแต่เมื่อได้มีโอกาสว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่ท่านติดใจอะไรก็ได้พูดคุยกันไปแล้วอันที่สองเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าพอ ถึงเวลา
ถ้าเกิดเราพูดของฟังถึงเสียงสวส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ใช่แค่บางคนเนี่ยถ้าเขายึดหลักการตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเมื่อสภาล่างที่รวบรวมเสียงได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงนะครับ
ก็จะโหวตตามมติของสภาล่างในปี หกสอง
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีโอกาสพูดคุยแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นพยานตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถ้าตามหลักการคราวนี้เรารวมกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ย
ถ้าท่านยึดตามหลักการในตัวแรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องของของพิธาหรือไม่ใช่พิธา
แต่มันเป็นเรื่องของบรรทัดฐานนะครับเป็นเรื่องของหลักการ
ถ้าท่านยึดเอาประชาชนเอาประเทศเป็นตัวตั้ง

ยังไม่ได้พูดคุยกันครับ
ต่างคนต่างเสนอนะครับ เป็นถือว่าเป็นเอกสิทธิ์นะครับของแต่ละพรรคเนี่ยจะเรียกว่าอย่างนั้นครับเชิญผู้ชมครับ พี่พิธาคะได้มีการวางแผน

ไม่น่าจะมีอะไรพลิกแล้วเพราะว่าพักเพื่อไทยเอง
วันนี้คุณหมอชนน่านก็บอกว่าเชื่อว่าในส่วนของพักเพื่อไทยเอง
จะไม่เสนอชื่อคนของตัวเองมาแข่งอาจารย์วันนอร์อยู่แล้ว

แล้วก็เชื่อว่าจะไม่มีพักอื่นในซี่ของ๑๘๘เสียงเนี่ย
เสนอชื่อคนของเพื่อไทยเองให้มาแข่งกันเองด้วย
หรือต่อให้มีการเสนอเพื่อไทยก็จะไม่รับตรงนั้น
ค่ะเชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
แล้วก็ได้ยินชื่ออาจารย์วันนอร์มาอยู่แล้วล่ะ

แต่บางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอาจารย์วันนอแก

เรียงกันหน่อยไหนก็เท่ากับว่าวันนี้
ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตครับ
นั่งประธานสภาของรัฐบาลร่วมแปดพรรค

อดีตสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
สมัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
ครั้งนี้คือสมัยที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อาจารย์วันนอร์เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา

ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเก้าปี
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญโท

บริหารการศึกษาจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เริ่มรับราชการครูและได้รับตำแหน่งเป็นครูใหญ่
โรงเรียนอัตรกียะอิสลามียะ

ตั้งแต่อายุยี่สิบปีค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ย้ายมาเป็นอาจารย์สอนอยู่หลายมหาวิทยาลัย
เลยเป็นที่มาที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่า

มาก็คือเริ่มจากเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนี่แหละ

เริ่มจากการเป็นสอสอพักกิจสังคมปี สองพันห้าร้อย

แต่เป็นถึงผู้ร่วมก่อตั้งและแกนนำกลุ่ม

เคยเป็นสอสอของพักประชาธิปัตย์
และต่อมาก็ย้ายไปร่วมก่อตั้งพักประชาชน

แทนในเด่นโต๊ะมีนาที่สอบตกไป

ก่อนที่จะยุบแล้วไปรวมกับพักไทยรักไทย

อาจารย์วันนอร์เป็นรองหัวหน้าพัก

อาจารย์วันนอร์ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

จากคำวินิจฉัยในคดียุบพักไทยรักไทย

ก็พรรคเพื่อไทย ก็เรียกว่าอยู่ถิ่นฐานเดิมมาตลอด รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้อาจารย์วันนอร์เนี่ยลาออกจากพรรคเพื่อไทยมาตั้งพรรคประชาชาติ โดยมีตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคและพุ่งเป้าไปในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้สอสอมาในปีนั้นเนี่ยเจ็ดที่นั่งเป็นสอสอเขตถึงหกคนนะคะ
แล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าบัญชีรายชื่อหนึ่งคน
การเลือกตั้งที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ พรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์ได้สสกลับเข้าสภามาเก้าที่นั่ง
เป็นสสเขตเจ็ดคนและบัญชีรายชื่อสองคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์วันนอร์ในฐานะหัวหน้าพักแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
ถือเป็นพักอันดับสามในบรรดาแปดพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ
อาจารย์วันนอร์เคยเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วก็เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ยังเป็นประธานรัฐสภาเชื้อสายไทยมุสลิม
คนแรกของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วย
ซึ่งการทำหน้าที่ประธานสภาของอาจารย์วันนอร์เนี่ย
ได้รับการยอมรับจากสมาชิกรัฐสภาเป็นอย่างดีค่ะ

อาจารย์วันนอร์ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานสภา
ไม่สามารถหาทางออกในเรื่องนี้ร่วมกันได้

ในวันมุธมัธนอมธาหรือว่าอาจารย์วันนอร์
ที่มีความอาวุโสแล้วก็มีประสบการณ์
เคยเป็นประธานสภาและประเป็นประธานรัฐสภามาแล้ว
เป็นผู้ตำแหน่งรับตำแหน่งประธานสภา

เพื่อแก้ปัญหาณตอนนี้ที่มีอยู่ระหว่างสองพัก

อะไรที่เกิดความล้มเหลวเราต้องช่วยกันแก้ไข
เราเสียเวลาที่ประชาชนรอคอย
และเสียดายสิ่งที่เขามอบหมายงานมาให้กับเราค่ะ
อาจารย์วันนอร์เคยเป็นประธานสภามานะครับ

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ชัดเจนตรงนี้
ในซี่ของ สามร้อยสิบสอง เสียงที่รวมตัวกันอยู่ แปด พรรคการเมือง
ว่าที่พักร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะครับค่ะ
ออกมาระบุว่าส่วนตัวมองว่า
ถ้าคุณวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
ได้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร

เพราะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
เคยเป็นประธานสภามาก่อนด้วย
เป็นสอสอที่มีความอาวุโสตำแหน่งประธานสภา
ต้องเป็นที่ยอมรับมีวุฒิภาวะ
แล้วก็มีบารมีพอสมควร
ที่สำคัญก็คือต้องวางตัวเป็นกลางนะฮะ
คือวันนี้คุณธนกรให้สัมภาษณ์เนี่ย

ประธานสภาเนี่ยอาจารย์วันนอร์เหมาะสมกว่า
หมออ๋องแคนดิเดตของพรรคก้าวไกล ค่ะ
คือหมออ๋องเนี่ยมีความรู้มีความสามารถ
แต่คุณธนกรมองว่ายังต้องใช้เวลาในการสั่งสมประสบการณ์
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
อาจารย์วันนอร์ผมว่าเหมาะกว่าพรรคก้าวไกลนะฮะ
เพราะว่า แคนดิเดตที่เป็นประธานสภาของพรรคก้าวไกลเอง
ผมคิดว่า ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
แต่ว่าเรื่อง หลายอย่างผมคิดว่าท่านต้องใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์
คือการควบคุมในสภาเนี่ยไม่ใช่ว่าสสทุกคนทำได้นะครับ
ผมคิดว่า คงจะต้องเป็นบุคคลที่เป็นคนมีบารมีพอสมควรนะครับ
เราดูตัวอย่างอย่างที่ผ่านมาก็จะทราบนะครับว่า
การประชุมสภามันจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือไม่
ก็อยู่ที่ประธานสภาด้วยนะครับ
นี่ความคิดเห็นของทางซีกของรวมไทยสร้างชาตินะครับ

คือหลักแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องเก้าอี้ประธานสภาที่หลายคนถกกัน
หลักคือพูดถึงเรื่องของพรรษาใช่ไหมคะ

วางตัวเป็นกลางประสบการณ์ต่างในการที่จะทำงานกับบรรดาสมาชิก

เรียกว่าตั้งแต่เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม

เส้นทางเรื่องของความไม่ลงรอยกันหรือว่าความไม่เข้าใจกันในเรื่องของประธานสภาเนี่ย
จบนะวันนี้ตอนทุ่มครึ่งนะถูกไหมคะ
งั้นดูเลยหน่อยไหมคะว่าเส้นทางกว่าจะได้มาถึงแคนดิเดตประธานสภาระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
มันมีเส้นทางไทม์ไลน์แบบไหนยังไงบ้าง
หลังจากที่เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเสร็จสิ้น เป็นอันรู้กันว่า
พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่จะได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็มีการรวบรวมยกหูหาแปดพรรคการเมือง แล้วก็ร่วมจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียง ครับ

พฤษภาคมก้าวไกลเปิดดีลขอกระทรวงหลักพ่วงประธานสภา
จากนั้นอีกสองวันคือยี่สิบสองพฤษภาคม
ถัดมายี่สิบสามพฤษภาคม
นายปียบุตรแสงกระหนกกุลแก่นำคณะก้าวหน้า
เป็นคนจุดประเด็นประธานสภา
ว่าจะต้องเป็นตำแหน่งที่ก้าวไกลเสียให้ใครไม่ได้
ไปอีกแค่วันเดียวประเด็นนี้ก็ร้อนขึ้นมาทันที

ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องประธานสภา

สสปาร์ตี้ลิสต์ของเพื่อไทยก็ พูดชัดเจนว่า
จะไม่ยกเก้าอี้ประธานสภาให้ก้าวไกล
และท้าให้เกิดฟรีโหวต
มาอีกสามวันยี่สิบแปดพฤษภาคม
นายอดีศรออกมาซัดก้าวไกลต่ออีกครั้ง
บอกได้แค่๑๕๒เสียง
อย่าคิดกินรวบทั้งบริหารทั้งนิติบัญญัติ

จนกระทั่งล่วงเลยมาสิบเจ็ดมิถุนายน

ก้าวไกลยังคงย้ำชัดเจนว่า
เก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของก้าวไกล
มิถุนายนเพื่อไทยเลยมีการเห็นชอบหลักการ
พักอันดับหนึ่งต้องได้เป็นประธานสภา
พักอันดับสองได้รองประธานสภาคนที่หนึ่งและสอง
มิถุนายนก้าวไกลออกมาขอบคุณเพื่อไทยที่ยอมถอย
เหมือนเรื่องจะจบด้วยดีในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนแล้ว

มิถุนายนกระแสข่าวเริ่มหนาหู

นายสุชาติตันเจริญชิงประธานสภา
เพื่อไทยออกมาชี้แจงบอกไม่มีการเสนอชื่อของนายสุชาติ

กรณีสอสอเพื่อไทยไม่พอใจ
กับสื่อว่าจะยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับก้าวไกล
ก็เลยเกิดวงสัมมนาสอสอเพื่อไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนขึ้น
เป็นการเปิดใจพูดคุยกันภายในพัก
ค้านการยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับพักเก้าไกล
เรื่องนี้นายเศรษฐาทวีสินออกมาชี้ว่า
พรรคอื่นจะเสนอชื่อคนเพื่อไทยแข่งเป็นเรื่องเลอะเทอะ
ยังคงยืนยันจะสนับสนุนพักอันดับหนึ่ง
มิถุนายนเพื่อไทยมั่นใจประเด็นเรื่องเก้าอี้ประธานสภา
จะต้องจบก่อน สาม กรกฎาคม
แต่ผ่านไปได้แค่วันเดียวยี่สิบสี่มิถุนายนระเบิดลงอีกรอบนึง
โดยคุณอดีศรระเบิดใส่ก้าวไกลด้วยคำเดิมว่า
ไม่ควรกินรวบและขู่เลยว่า
ถ้าก้าวไกลไม่มีเพื่อไทยก้าวไกลก็คงตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหรือเปล่า
มิถุนายนคุณหมอชลนานยืนยันข้อตกลงเดิม สิบสี่บวกหนึ่ง
ไม่ยกตำแหน่งประธานสภาให้ก้าวไกลแล้ว
แต่ก้าวไกลก็แก้ลำด้วยการเปิดตัวหมออ๋องหรือว่านายปฏิพัฒน์
เป็นแคนดิเดตประธานสภาในวันเดียวกัน
มิถุนายนหมอชนละนานยังคงยืนยันว่าไม่ได้จะแย่งตำแหน่งประธานสภา
แต่ถูกประชาชนคลุมถุงชนกับก้าวไกล
ฝั่งนายพิธาเองก็บอกว่าตำแหน่งประธานสภายังอยู่ในระหว่างการเจรจา
มิถุนายนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอก
ไม่รู้ข่าวว่าเพื่อไทยจะถอยตำแหน่งประธานสภา
วันนั้นข่าวออกมาตามหน้าโซเชียลเยอะมากว่าเพื่อไทยประกาศยอมถอยแล้ว
แลกกับข้อตกลงว่าถ้าเสนอชื่อพิธาครั้งแรกไม่ผ่านต้องเสนอชื่อแคนดิเดตจากเพื่อไทย
เป็นข่าวลือที่ออกมาหนาหูมากในตอนนั้น
นายชัยธวัฒน์เลขาธิการก้าวไกลเป็นคนออกมาพูดคนแรกว่ายังไม่ได้รับทราบข่าวเรื่องนี้
จนกระทั่งการประชุมของแปดพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม
หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้ข้อตกลงเรื่องเก้าอี้ประธานสภา
ยื่นข้อเสนอไปที่พักเก้าไกลจนกระทั่งนำมาสู่การแถลงข่าว
ของแปดพักร่วมรัฐบาลในช่วงเกือบสองทุ่มวันนี้ว่า
ทั้งก้าวไกลเพื่อไทยและแปดพรรคร่วมทุกพรรค

มีมติเห็นพ้องต้องกันว่าจะส่งชื่ออาจารย์วันนอร์

ก็จะเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็รองประธานสภาผู้แทนรัศดรกัน

แน่นอนว่าเป็นเรื่องของเสียงสอสอ

นายกเนี่ยรัฐมนูลยังให้สวร่วมเลือกอยู่นะฮะ

คือสามเจ็ดหกจากเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ